คิดดูสิรองผู้บังคับการตำรวจภูธรฉะเชิงเทราอะไหว้ศาลหลักเมืองแล้วจังหวะที่จุดธูปคุณผู้ชมลองดูดูดีๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมถึงบอกว่างวดนี้มา
แน่ อ๋อเนี่ยทูบที่แกปักก็คือที่ขังคาวเกาะเนี่ยนะ เฮ้ย ภาพแรกนึกว่ามันตายนึกว่า เอออันนี้แปลก พี่ ใช่ แต่เอาปกติก่อน
ปกติในชีวิตประจำวันพี่ว่าการเห็นค้างคาวมันยากป่ะ คือสถานที่
เจอมันก็ต้องมิดชิดหน่อยนู่นในหลืบหรือว่าต้องอยู่ใกล้ถ้ำอะไรอย่างนี้ไหม
มืดอะไรแบบนั้นใช่ไหมใช่นี่คือเราเห็นแบบฟ้าสว่างแล้ว
เราเห็นแบบว่ามันมาเกาะอยู่ยังไม่ได้ตาย น่าจะหนีเที่ยวแล้วกลับบ้านไม่ทัน
อยู่ แล้วนี่มาเกาะอยู่ตรงทูบอะพี่คิดดูเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอก
ไงแบบงวดนี้มาแน่มาห้อยหัวอยู่แบบนี้ แล้วทูบนี้เป็นทูบใครล่ะ ครับ
ของรองผู้การแปดริ้วน่ะเจ้าค้างคาวนี้ก่อนละกัน
เจ้าค้างคาวนี้เป็นพันธุ์ปีกถุงต่อมคางหรือว่าปีกถุงคราวดำ
ค่ะ สภาพนี่คือห้อยหัวใช่ไหมขาเกาะก้าน ลองดูนี่ห้อยหัวหรือหัวห้อย
ห้อยหัวห้อยหัว ห้อยหัว ขาเกาะก้านทูบสามดอกปะ
สามดอกไหมอะพี่เบิร์ตดูดีดีดูดีดี หนึ่งสองใช่
อ๋อ ข้างหนึ่งมันสองอีกข้างหนึ่ง เออ นี่แหละ เออ มีซ้อนกันอยู่
นี่คือหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ คนก็แบบ เอ้ยค้างคาวนี่มาได้ยังไงเนี่ย แล้วมันก็ไม่ไปไหนนะ
แล้วทูบสามดอกนี้ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซา
เฝ้าระวังเหตุหน้าศาลหลักเมืองก็เล่าให้ฟัง บอกว่ารองผู้การตำรวจภูธรฉะเชิงเทราเนี่ย
ท่านพันตำรวจเอกธราเทพ ตูพานิชเนี่ยท่านมาสักการะศาลหลักเมือง
แล้วท่านก็จุดทูบสามดอกไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้เป็นตอนที่ท่านมาไหว้นะคะ
ตอนนั้นเนี่ยท่านรองปักทูบลงกระถางแล้วแล้วค้างคาวตัวนี้บินมา
ร่อนลงมาเกาะก้านทูบที่ท่านรองปักช่วงเช้า
จริงค้างคาวพันนี้มันต้องอยู่ในถ้ำไม่ใช่เหรอ
อันนี้คือนายตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาเขาก็บอกว่าก็แปลกเหมือนกัน
ชาวบ้านแถวนั้นที่เขาอยู่แถวสารหลักเมืองเขาบอกว่า พอมาถึงที่กระถางนะ
เห็นเลยเห็นอะไรอะพี่เห็นค้างคาวเหรอเห็นทูบเหรอ
เปล่าพี่เห็นควันทูบ มันลอยขึ้นมาแล้วพี่เห็นเป็นเลขด้วย
นี่นี่พี่คนนี้ถามหน่อยพี่พี่เห็นเป็นอะไรยังไง
คะ เขาจะเก็บทูบเขาก็เรียกหนูไปดู หนูก็ตอนแรกมองหน้าก่อนเฮ้ยอย่างนี้ก็เลยก้มอย่างนี้มันมัน
มันหวงเห็นเป็นอย่างเงี้ยคู่กันเลยอ๋อเห็นเป็นสองสองคู่กันเลย
ค่ะมันพูดอย่างนี้ความรู้สึกหนูเอง แต่คนอื่นมองมันอาจจะเป็นเลขอย่างนี้
พี่เขาทำมือนะพี่เขาทำมือนะเห็นเป็นแบบนี้
คู่กันเลยนักข่าวก็เลยถามไงพี่นักข่าวเลยถามสองสองเหรอ
บอกอันนี้ความรู้สึกหนูนะแต่ว่าคนอื่นอาจจะมองเห็นเป็นเลขอื่นก็ได้
ก็นี่แหละไม่ต้องพูดถึงเลยแผงค้าหน้าสารเจ้าพ่อหลักเมืองอะ
คักเลยค่ะเพราะอะไรเพราะว่าคนมาหาซื้อเลขกันเพียบเลย
ไม่รู้ว่ารองผู้การท่านได้ซื้ออะไรติดไม้ติดมือกลับไปไหมเนาะ
เผื่ออยากจะได้แบบเลขเดียวกับรองผู้การ
เอามาสักชุดนึงอะไรอย่างนี้ ซื้อแหละ แล้วธูปไหนที่พี่ตูนจะปัก นั่นแหละที่แกปัก